ตามกันต่อเลยครับกับรัฐธิพระบิดาโจเซฟฮะ
ตอนแรกนึกว่าจะกลับบ้านเกิดไปอยู่กับน้อง
ปรากฏไปเจออยู่ที่ไร่ของสิทธิ์เขานี่เองฮะนี่ฮะ

นายทวีหนันลาหรือพระบิดาโจเซฟครับอายุเจ็ดสิบสี่ปี
อยู่ในไร่อยู่เย็นเป็นสุขในอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น

ก็แต่งกายเหมือนเดิมครับพระบิดาโจเซฟเนี่ยใส่แต่กางเกงฤาษีไม่ใส่เสื้อ
มีลูกศิษย์หนึ่งคนนั่งอยู่ข้าง
พระบิดาโจเซฟก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่าหลังได้รับการประกันตัวเนี่ย
ก็เดินทางมาอยู่ในไร่ของลูกศิษย์เลย
เพื่อจะรอขึ้นศาลวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนานี้
เหตุผลที่เอาทำไมพระบิดาโจเซฟไม่กลับบ้านเกิดไปอยู่กับน้องชายที่อำเภอหนองเรือเนี่ย
เขาบอกเพราะออกจากบ้านมาตั้งแต่เด็กแล้วไม่ได้ผูกพันอะไรหรอก
แล้วจะกลับไปที่สำนักที่ชายภูมิก็กลับไม่ได้เหมือนกัน
เพราะเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เข้าไปแถมตอนนี้ก็โดนรื้อไปแล้วด้วยนะ
พระบิดาโจเซฟบอกถ้าหากว่าศาลตัดสินว่าไม่มีความผิดก็จะอาศัยอยู่ในไร่แห่งนี้ต่อไปนี่แหละ
ยืนยันว่าไม่ได้มาตั้งสำนักใดลูกศิษย์เนี่ยตามมาอยู่กันเอง
แล้วเรื่องดื่มปัสสาวะดื่มของเสียเนี่ยที่บอกว่ามีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล
พระบิดาโจเซฟบอกตนเองไม่เคยสั่งนะไม่เคยสั่งให้ลูกศิษย์มาดื่มปัสสาวะตัวเองเลย
แล้วเรื่องที่ปัสสาวะมันไม่ซึมลงดินก็เพราะมันเป็นดินลูกรัง
ฝันว่าฉี่ไม่ซึมลงดินก็เลยลองฉี่ดูก็เท่านั้นเอง
แต่ที่ใครเอาไปดื่มเนี่ยเขาดื่มกันเองนะเขาไม่ได้สั่งฮะ ค่ะ
ข้าพุทธการกินออกได้แต่ว่าของตัวเอง กินฉี่ตัวเอง ใช่เขามากิน ออกกินฉี่ตัวเองไม่ใช่กินฉี่พระบิดา ชัดๆนะครับไม่ฉี่พระบิดาไม่สามารถรักษาโรคได้ชัดเลยนะ อ่า เออรักษาโรคตัวเอง พระพุทธเจ้าบัญญัติ
โอเคแล้ว แล้วไอ้ไอ้ที่ว่าฉี่อะไรนะไม่ไม่ลงพื้นไม่ตึมนี่มันจริงจริงเท็จยังไงหรือว่าเป็นเพราะดิน
ก็ไม่รู้เป็นลูกหลังฝันเออฝันว่าเออจะไม่ดินจะไม่สูงนะฝันไม่ได้นี่ว่าฝัน

เรื่องศพเรื่องอะไรนี่จะไม่ต้องมาเอา
มามา ไม่เกี่ยวหรอก ความเชื่อแบบนั้นไม่เอานะมัน
มันผิดสุขลักษณะ
อีกเรื่องที่คนเขาเป็นห่วงกันนะคุณผู้ชม

ลูกศิษย์ชี้แจงครับชี้แจงกับสื่อเลยว่า
ไอ้ที่หมักไว้เนี่ยเขาเอามากินกันเอง
กินมาเป็นสิบปีแล้วไม่ได้ส่งขายนะพี่ปุ้ย

เขาบอกโอ้ท้าเลยนะท้านักข่าวไปตรวจสอบได้เลย